ใช่ค่ะหลายบ้านหลายครอบครัวเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นนี่ไงนอนป่วย
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะคือแม่โบเนี่ยโพสต์ภาพแล้วก็คลิปของน้องมะลิ
แฟนเนี่ยอดห่วงไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องหายดีแล้วนะคะ
แต่แม่โบก็บอกเลยว่าต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เพราะว่าน้องมะลิเองมีอาการรับประทานอาหารยาก

ก็ไม่สบายนิดหน่อยอะค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบอ่อนแรงนิดหน่อย
เหมือนประมาณว่า ช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงที่แบบ

ก็เลยต้องพยายามประดิษฐ์ประดอยในการทำกับข้าว
อย่างที่เห็นแบบเป็นรูปหมีบ้างเป็นรูปอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เพื่อให้เขาแบบกินข้าวเยอะหน่อย
วันนั้นเขาอ้วกอาเจียนออกมา
แล้วก็เบื่อเคลียร์นอนทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างนี้
เราก็บอกเออรีบไปหาหมอดีกว่า

แต่ว่าเหมือนแบบยากเย็นมากในมือ
แต่ว่ามื้อไหนที่เขาถูกใจเขาก็จะกินเลยอย่างนี้
ก็คงต้องเน้นในเรื่องของอาหาร
พวกผักผลไม้เยอะหน่อยค่ะ
พยายามดูแลเรื่องการกินอยู่แล้วให้ครบ

ถึงว่าจะป่วยนะแต่ว่าที่ได้ติดตามคลิปนะ
เมื่อวานน้องมะลิก็ดูแบบน่ารักสดใสอยู่นะคะ